นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ

ในเมนูแกงคั่วหอยแมลงผู้สับปะรด

เรานี่ หอยหั่นเป็น หั่นเรียบร้อย
พอดีคำพอดีคำแบบพอดีพอดี

สามารถ เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ เริ่มอะไรเริ่มอะไร ไฟปานกลางนะคะ อะไรยังไง เริ่มก็

ค่ะ น้ำมันนะคะก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมัน
อะต่อจากนั้นก็คือ พริกแกงนี่แหละครับ
ใส่ไปประมาณเท่าไหร่คะ นี่ ชอบเผ็ดใส่เยอะ ชอบไม่เผ็ดใส่น้อย
เดี๋ยวก่อนแล้วเชฟชอบเผ็ดไหม ผมชอบเผ็ดมาก โอเคอะ
ขนาดนี้ถือว่าเยอะหรือน้อย จะจะทำเอาใจผม
ใช่เพราะว่าครั้งที่แล้วแพ้ไง มันต้องชนะบ้างแหละ
นาดนี้ขนาดนี้ก็อะกำลัง พอดี เพราะว่า เราเราไม่รู้ว่า
นิดนึงผมว่าอีกนิดนึงเผ็ดไปเลยครับ นี่
แม่ อันนี้บ้าบ้ายอย คือยุขึ้นมาก มันยุขึ้นมาก
แต่แต่แต่อันที่แล้วได้ดีนะ เออยุได้ดีอะ อืม
ใครผัดกะเพราบ้านไหนทำพวกแกงคั่วอะไรเนี่ย รู้เลย ไปถึงหมู่บ้าน ครับ เชฟ

หอยครับผม ใส่หอย ใส่เลยเหรอแป๊บนึง หอยก่อนสับปะรดนะคะ
เอานี้ให้มันต้องละลายบ้าง ผัดไปด้วยกันผัดไปด้วยกัน
บีบี้บีบี้ อุ้ย
นี่คุณแม่ไม่ได้แช่งนะ แต่เป็นเครื่องพริกแกงเป็นคนทำให้พวกลูกเป็นแบบนั้น

ชิวกันใหญ่ ครับผม ใส่หอยผัดให้มันเข้าเข้า เชฟใส่หอยแล้วอะไรต่อ
เข้ากัน มันจะได้ไม่คาว เสร็จแล้วกะทิ เข้ากันปุ๊บ ไม่คาว เอาลงกะทิ
ครับ นั่นแหละ ติดกระทะ อ้าวเหรออะพี่กาวพี่กาว เดี๋ยวพัง พอใส่กะทิลงมานี่นะคะ จะลดความ
เขาเรียกว่าอะไรนะกลิ่นของของพริกลงไปได้ใช่ครับเชฟคะ
กะทินี่ใส่เยอะใส่น้อยคะ ใส่ พอประมาณ เนี่ย คุณพอประมาณ

ให้โอกาสเขาเนี่ย เข้าไปกลืนกินกันนะฮะ เสร็จปุ๊บ รอสักพักหนึ่ง
อ่าให้มันปุดปุด ปุดหน่อย ให้มัน ปุดแตกมันหน่อยนึงแต่ไม่ต้องแตกมันเยอะนะ
เราไม่อยากได้ เราไม่อยากได้ให้มันน้ำมันลอยเนาะ มันลอย บางคนกังวลว่าอุ๊ยน้ำจะ
น้อยเดี๋ยวไม่ต้องกลัวจะมีน้ำจากสับปะรดออกมา

ขั้นตอนนี้นะคะนั่นก็คือการที่จะทำให้เครื่องแกง
เนื้อหอยและสับปะรดเข้ากัน

เชฟเราต้องใช้ไฟอ่อนหรือแรงยังไงนะ

ถ้าไฟแรงมากเนี่ยพริกมันจะขม ไม่รู้ ค่ะ เหรอ

ไม่ได้คัดกรอง อ่าน้ำตาลใส่ไปนิดนึงก่อนไม่ได้คัดกรอง
เหมือนเดิมนะ ครับเหมือนเดิมนะเวลา ใส่ไปนิดนึง ใส่ประมาณนี้ไหม
เวลาที่เราทำอาหารค่อยๆใส่ อ่าน้ำเปล่านิดนึงหยอด
ของของของกาวเหรอเชฟน้ำเปล่าอะหรือไง ทุกคนของคุณก็แห้งไปแล้ว
ห้งไปแล้วเชฟอย่างเงี้ยพอแห้งอย่างเงี้ย
เราสามารถเติม ไหม เนี่ยเติมน้ำละ อ่า
จะเติมกะทิก็ได้แต่ ว่า ผมว่าเติมน้ำดีกว่า เนี่ย เชฟดูดิ เติม
กะทิมันก็จะข้นนะ มันจะข้นไปใช่ไหมเชฟ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแหมเอาจานมาเลยดีกว่า
ต้องบอกว่านี่นะคะเป็นเมนูเด็ดของเชฟร็อกนะคะ
ค่ะ แกงไม่อ้วนด้วยเนอะเอ้ยน่าจะอ้วนนะเพราะ ครับ
ยวเองแม่ จริงกะทิเนี่ยมันไม่อ้วนหรอก
ริง โอเคโอเค อาเชฟแล้วตอนที่เชฟตอน train แบบว่าเป็น นัก กินได้
กินกะทิได้เหรอ เหรอ แต่ต้องอยู่ในปริมาณที่อย่างเงี้ยถือว่าน้อยเนาะ กินได้ ครับ ใช่
ทุกอย่างในปริมาณที่เหมาะสม

ชา ไม่เกี่ยวเจ๊ ฮะเกี่ยวด้วยเหรอ
อะไรเลย

มีคะแนนความสวยงามห้าคะแนนแล้วก็คะแนนรสชาติค่ะห้าคะแนน
อยากจะได้สัมผัสคะแนนเต็มจัง
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงคะแนนจะดีหรือไม่นะคะเริ่มที่รสชาติฝั่งนี้ก่อน

ตาให้ สี่จุดแปด สี่จุดแปด เพราะอะไรไอ้สองที่สุดสองหายไป
ก็ ตัดไปพอเป็นพิธีเต็มแล้วเดี๋ยวจะเหลิม

จะเหลิม ใช่ ไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์แบบ
แต่สิ่งที่ได้คะแนนสูงนี่มาจากตรงไหนคะ
คือมันมันตรงกับ
ที่สูตรยายทำมันเป็นแบบนี้เลย

สี่จุดแปด อ่าถือว่าเท่ากัน

ในหนึ่งคำเชฟบอกว่าต้องมีทั้งสับปะรดและเนื้อหอย

อ่า เป็นไงเชฟ นี่ อย่าไป

ให้คะแนนความอร่อย

แต่นี่มันตัดสินไม่ไม่ไม่ได้จริง

เผื่อคิดว่า ลองดูลองดูลองยอมยอมยอม เชฟอาจจะเอ้ยอันนี้เหมือนดีแต่อันนั้นดีกว่า

แม่ให้กำลังใจลูกครั้งเนี้ย ก็พูดไปงั้นอะ อ่าหนึ่งคำ ชิมของแม่
เชฟเอาหอยด้วยสิ หอยอะ

เอาแบบจริงเลยนะเชฟเอาแบบ
จริงเราจะได้ไปพัฒนาฝีมือ

อันนี้อร่อยกว่า เปลี่ยนคะแนนได้ไหมเปลี่ยน

คือมันหวาน อ่ามันหวาน หวานกว่า

เพราะอะไรรู้ไหมเชฟ เราเติมสับปะรด เราบี้สับปะรดนิดนึงแต่เอา บี้น้ำสับปะรดลงไป

คืออาศัยน้ำสับปะรด สี่จุดเก้า
โอ้โห เรียกว่าพลิกล็อกกันน่าดู
สำหรับการให้คะแนนของเชฟร็อกในวันนี้ค่ะ
ฝั่งแม่บ้านท็อปก็รับคะแนนไป เก้าจุดหก คะแนน
ส่วนทีมแม่บ้านอ่อมแม่บ้านไอซ์ที่โชว์ฝีมืออร่อยแบบจัดจ้าน
ก็รับไปเต็มๆ เก้าจุดเจ็ด คะแนน
แหมอร่อยเชื่อเฉือนกันไปนิดเดียวจริงๆนะคะคุณแม่บ้านค่ะ
เชฟเป็นครั้งแรกอากาศกับแทบเท้าเลย
อยากให้คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะ

เลยเหรอ อะถ้างั้นก็ทำเองต่อเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปิดแล้วครับ

วันนี้ขอบคุณเชฟร็อกนะคะที่มา
เนรมิตเมนูแกงคั่วสุดแซ่บให้เรานะคะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยตายแล้ว

แต่ไม่ได้ไปคนเดียวไปพร้อมเราสี่คนเลย
อ้าวก็วันนี้เวลาหมดนะคะ

กดไลค์ให้ด้วยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ

พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาสี่โมงเย็นแบบนี้
วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อุ้ยดีใจอะเชฟเราชนะ แต่เราเราเราชอบอันนี้แซ่บ
อุ๊ยใจอ่ะเทศรักษณะรักษณะ